ที่ท่าเทียบเรือแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคะมีผู้เสียชีวิตเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย
เป็นเด็กทั้งสองเลยสองคนเลยนะคะเสียชีวิตนี่เป็นช่วงของการเกิดเหตุการณ์
จะเห็นว่าวงกลมสีแดงเป็นเรืออีกลำหนึ่งวงกลมสีเขียวเป็นเรืออีกลำหนึ่ง
แล้วมาชนกันเป็นลักษณะพุ่งชนกันเลยเนี่ยนะคะ
ตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ห่างออกไปจากท่าเทียบเรือตรงนี้จุดนี้สามร้อยเมตรเท่านั้นเองเกิดขึ้น
สายเมื่อวานนี้นะคะจะพบว่าคือเรือคันหนึ่งเป็นเรือ
คือหลังจากที่เข้าไปแล้วเนี่ยนะคะสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เอาเรือไปลำเลียงผู้บาดเจ็บกลับมาที่ท่าเทียบเรือ
พบว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย
ยี่สิบสาม รายค่ะ สอง รายเป็นเด็กอายุ หก ขวบกับ สิบสอง ขวบ
ตอนแรกอาการคือหมดสติไม่มีชีพจรเจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจก่อนนะคะ
กระจายส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้น เด็กทั้งสองรายนี้เป็นนักท่องเที่ยว
ชาวรัสเซียเนี่ยนะคะ อาการสาหัสและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
สอบสวนสวนเบื้องต้นเป็นแบบนี้นะคะก่อนเกิดเหตุปาหนันห้าเนี่ย
เขาเดินทางมาจากแหลมหงาในตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ต
มารับนักท่องเที่ยวที่ท่าเรือพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ชาวรัสเซียโดยสารมาเต็มลำเลยค่ะมุ่งหน้าจะไปเที่ยวที่เกาะไข่พังงา
ด้านคดีนะคะพนักงานสอบสวนสภ.เมืองภูเก็ต
สอบปากคำพยานเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและได้ควบคุมตัวคนขับเรือทั้งสองลำ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะในช่วงเวลานี้
หากพบว่าใครผิดจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีในภายหลัง
นี่เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันนะคะเพราะว่าเมืองไทยเนาะ
ขึ้นชื่อเรื่องการท่องเที่ยวเขาก็ให้ความสำคัญนะคะ
ภูเก็ตนี่เกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์เลยนะ แต่ละปีเนี่ยทำรายได้ให้กับประเทศไทยเยอะนะคะ